ถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
นอกจากเรื่องของตัวเลขที่วันนี้หลายคนดูแล้วโอ้โห

อ่าแต่ดิฉันนี่แจกแจงให้ฟังแบบนี้นะคะ
รายจำแนกเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสองร้อยสิบแปด ราย
และผู้ติดเชื้อจากในเรือนจำ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย

มันเลยกลายเป็นสามพัน มันพุ่งที่เรือนจำด้วยนะตอนนี้
ใช่นะคะเอานอกจากนี้นะคะสบคซึ่งแถลงเมื่อช่วงประมาณเที่ยงที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะคะ
เป็นการแถลงเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการที่เราจะผ่อนคลายกันมากขึ้นเน้น
เน้นเรื่องของร้านอาหารเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเนี่ยนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคเปิดเผย มาตรการผ่อนคลายตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของแต่ละพื้นที่นะคะ
คือเนื้อหาสวบคบอกว่ามีมติให้ปรับสีพื้นที่
โดยจังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดมีและเนี่ยนะ
จุดนี้คือแดงเข้มสูงสุดและเข้มงวดเนี่ยนะคะแดงเข้ม
หกจังหวัดปรับลดค่ะเหลือสี่จังหวัด
แต่กรุงเทพยังคงอยู่นะคะเพราะว่ายังเป็นอันดับหนึ่งตลอดการ
กรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานีและสมุทรประการ
ส่วนสีแดงค่ะเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดสี่สิบห้าจังหวัดเหลือสิบเจ็ดจังหวัด
สีส้มพื้นที่ควบคุมจากเดิม ยี่สิบหก จังหวัด
เปลี่ยนเป็นห้าสิบหกจังหวัดนะคะ
โดยจะมีการนำเสนอให้นายกพิจารณาความเห็นชอบ
อย่างเร็วที่สุดคือเที่ยงคืนวันนี้คือช่วงช่วงที่
หลายคนฟังเรื่องเกี่ยวกับจะนั่งร้านได้
กี่โมงอะไรอย่างนี้หลายคนสงสัยว่าเมื่อไหร่ จะทำได้เมื่อไหร่ ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่ามันมีกระบวนการของมันอยู่อาจจะต้องรอเร็วสุดคืนนี้
หรืออาจจะเป็นคืนพรุ่งนี้เนี่ยนะคะเอาส่วนมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารต่าง
แดงเข้มกันก่อนค่ะ ถ้าเปลี่ยนนะ
จะสามารถนั่งรับประทานอาหารในร้านได้จนถึงสามทุ่มซื้อกลับบ้านได้จนถึงห้าทุ่ม
คือก่อนหน้านี้นั่งรับประทานอาหารไม่ได้และซื้อกลับบ้านได้ถึงสามทุ่ม
เพราะฉะนั้นมีการเปลี่ยนนะคะส่วนพื้นที่สีแดงนั่งรับประทานอาหารในร้านได้จนถึงห้าทุ่ม
และพื้นที่สีส้มนั่งรับประทานอาหารในร้านได้ตามปกติโดยทุกพื้นที่สีห้ามขายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน
อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นแต่มันมีรายละเอียดอยู่ด้านในเกี่ยวกับเรื่องของจำนวน
ผู้ที่จะเข้าไปใช้บริการจำนวนคนที่จะนั่งในร้านได้แล้วก็จำนวนคนที่ไปยืนรอ
คือมันมีรายละเอียด ใช่เดี๋ยวต้องฟังรายละเอียดเพราะว่าบางพื้นที่นี่คือไม่สามารถนั่งแบบเต็มความจุปกติได้นะคะ
ก็ต้องลดจำนวนลง ค่ะนอกจากนี้ยังมีการหารือกับสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหาร
โดยทางสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารยอมรับในเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องของการให้นั่งรับประทานอาหารได้
อันนี้เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นเนี่ยนะคะคือพื้นที่สีแดงเข้มนั่งได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่นั่งในร้าน
หรือถ้าเปรียบเทียบง่ายปกติแล้วเวลาคุณผู้ชมเข้าไปในร้านอาหารโต๊ะหนึ่งนั่งได้สี่คน
นั่งไม่ได้แล้วนะคะนั่งได้คนเดียวนะคะทางรัฐบาลเองนะคะก็จะเป็นการช่วยอีกทางหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดหาวัคซีนเพื่อฉีดให้กับผู้ประกอบการให้มากที่สุด
คาดว่าคนที่ทำงานในร้านอาหารน่าจะมีเป็นประมาณแสนรายค่ะ
อย่างไรก็ตามหากทางผู้ประกอบการจัดการไม่ดีไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด
จะปิดนะคะให้บริการนั่งรับประทานอาหารในร้านทันที
ระยะเวลาการพิจารณาสองสัปดาห์สิบสี่วันเหมือนเดิมนะคะ
ส่วนสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ภาพรวมวันนี้ค่ะ
ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สามพันเก้าสิบห้า ราย
ก็จำแนกเป็นติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศ สองพันสองร้อยสิบแปด ราย
ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ยแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายนะคะ
เพราะฉะนั้นยอดสะสมของผู้ติดเชื้อตั้งแต่เริ่มแพร่ระบาดมาเนี่ย
มีจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายแล้วนะคะ
และถ้าวันพรุ่งนี้ยอดผู้ติดเชื้อยังอยู่ระดับหลักพัน
แน่นอนว่าผู้ติดเชื้อสะสมของไทยทะลุหนึ่งแสนรายพรุ่งนี้ค่ะ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตวันนี้มี สิบเจ็ด ราย
ก็ลดลงเกือบครึ่งถ้าเทียบกับสถิติของเมื่อวาน ยอดสะสมของผู้เสียชีวิต ห้าร้อยหกสิบห้า รายนะคะ
โฆษกสบคบอกว่ากรุงเทพมหานครยังมีผู้ติดเชื้อมากที่สุดเป็นอันดับแรกค่ะ
มีถึง ยี่สิบเจ็ด คลัสเตอร์กระจายอยู่ใน สิบเจ็ด เขต ในจำนวนนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค ยี่สิบ คลัสเตอร์
ควบคุมได้แล้วและใกล้ปิดการสอบสวนแล้วเนี่ยเจ็ดคลัสเตอร์นะคะ กลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดเลยคือเขตหลักสี่ในแคมป์คนงานก่อสร้างค่ะ
ซึ่งพบอัตราการติดเชื้อ เอ่อ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็สั่งการให้ไปทางกทมเนี่ย
พูดคุยกับผู้ประกอบการดูแลความเป็นอยู่ของคนงานกว่า หกหมื่น คนทั่วกรุงเทพ
ส่วนใหญ่ เป็นแรงงานต่างด้าวด้วยค่ะทั้งนี้ก็เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ
ต้องเข้าใจด้วยว่าแคมป์คนงานเนี่ยมันเป็นพื้นที่ระบาดที่น่ากังวล

คือมันรั้วรอบขอบชิดห้องอะไรอย่างนี้ก็อยู่ติดติดกัน
แล้วใช้งานอะไรของต่างร่วมกันด้วย
มีโอกาสเสี่ยงที่จะระบาดหนัก
เหมือนกับสิงคโปร์ที่ตอนนั้นแคมป์คนงานนี่คือโอ้โห

ในแคมป์คนงานซึ่งอยู่กันอย่างแออัดแบบนี้นี่แหละนะคะ
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่เองบอกว่าต้องทำงานเชิงรุก
จัดการพื้นที่ที่เป็นคลัสเตอร์ต่างก่อนนะคะ
เอาส่วนเรื่องของการแพร่ระบาดในเรือนจำ

จำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยในทุกวันเนี่ยนะคะ

นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
บอกถึงแผนงานรับมือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเรือนจำ
บอกว่าจากนี้เป็นต้นไปแปดเรือนจำ
ในกรุงเทพสี่เรือนจำในปริมณฑล
ต้องตรวจหาเชื้อผู้ต้องขังแบบ๑๐๐

มีความจำเป็นต้องยกระดับการป้องกันค่ะ
นอกจากนี้เรือนจำทุกแห่งนะคะประสานไปที่ศาล
ตอนนี้ขอก่อนขออนุญาตชะลอการส่งตัวผู้ต้องขัง

เพราะมีความเป็นไปได้ว่า
การส่งผู้ต้องขังที่ดำเนินคดีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
เข้ามาในพื้นที่ที่เป็นเรือนจำ
คนนั้นแหละเขาอาจจะเอาโควิดสิบเก้าเข้ามาแพร่ในเรือนจำได้เนี่ยนะคะ
นอกจากนี้รัฐมนตรีบอกว่าทุกเรือนจำทั่วประเทศ
จะต้องมีความพร้อมทำโรงพยาบาลสนาม
ซึ่งอาจจะต้องกันแดนไว้หนึ่งแดนนะคะจะทำโรงพยาบาลสนาม
กระทรวงเองมีความจำเป็นต้องของงบประมาณ
รายจ่ายจากงบกลางเพื่อจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างที่จะใช้ในเรือนจำ
รวมถึงนำไปปรับปรุงโรงพยาบาลสนามและแดนกักโรค
ที่มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ในเรือนจำนะคะคุณชูวิทย์บอกว่า

ให้ครึ่งเมตรก็ยังไม่ห่างกันเลย
ใช่คือมันเว้นระยะไม่ได้เพราะว่าจำนวนคนมีเยอะหนาแน่น
ต้องยอมรับนะคะว่าเพราะฉะนั้นการควบคุมต้องทำแบบเข้มงวดจริง
แล้วก็นี่แหละเราต้องจะทำยังไงให้มันไม่เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ
ส่วนเรื่องการฉีดวัคซีนกระทรวงมหาดไทยสั่งการ

ให้เตรียมสถานที่สำหรับฉีดวัคซีนให้กับประชาชน

ในการที่จะให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนได้เนี่ยนะคะ
โดยต้องมีความพร้อมภายใน ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้แล้วนะคะ
นายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยสั่งการ

จัดเตรียมสถานที่บุคลากรวัสดุอุปกรณ์

ต่อจำนวนคนที่ลงทะเบียนในพื้นที่

แล้วก็เพิ่มข้อมูลสถานที่ฉีดวัคซีนของทุกจังหวัด
ทุกแห่งเข้าในระบบของแอปพลิเคชันหมอพร้อมด้วย
รวมทั้งซักซ้อมระบบการฉีดวัคซีนให้มีความพร้อม
ภายในวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมนะคะ
ส่วนการลงทะเบียนฉีดวัคซีน
ให้ใช้กลไกระดับพื้นที่เช่นอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
ให้เข้ารับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุด
รวมทั้งเชิญชวนให้ประชาชนลงทะเบียนฉีดวัคซีน
โดยใช้แอปพลิเคชันหมอพร้อมเป็นช่องทางหลักนะคะ
สำหรับกรณีที่ประชาชนไม่มีความพร้อมในการใช้แอปพลิเคชัน
หรือไม่สามารถยืนยันการจองฉีดวัคซีนในแอปพลิเคชันหมอพร้อมได้
ก็อาจจะพิจารณาดำเนินการในช่องทางอื่น

วางระบบการฉีดวัคซีนอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
และให้วางระบบการติดตามผลข้างเคียงด้วย
หรือผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากที่รับวัคซีนไปแล้ว

ถ้ามีกรณีไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีนค่ะ
อันนี้ถ้าทำเป็นระบบได้จะดีมากนะคะ
ส่วนที่ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผู้นำชุมชนอสม.
อันนี้ลงพื้นที่เลยนะคะไปเคาะประตูบ้านเลยค่ะ
รณรงค์ประชาชนว่าให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม
เพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะ

โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเจ็ดโรคประจำตัว
ถ้าใครยังตกหล่นก็ให้รีบลงนะคะ
ในการจัดกิจกรรมรณรงค์ครั้งนี้เนี่ย

มีวงดนตรีมีเป่าแคนมีกรอนรำเพลินแบบฉบับอีสานไปด้วย

ใช่คือฟังเสียงนี้แล้วต้องออกมาก่อนนะคะ
นายจักรพงศ์เพชรแสนนายกเทศมนตรีตำบลบ้านคอ
ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกวงโปรงลางสะออน
เป็นคนนำขบวนเองเป่าแคนเองนะคะ

ยังไงก็เป็นไปตาม มาตรฐานความปลอดภัย ด้าน สาธารณสุขนะคะทั่วประเทศนะครับ ให้ความ สำคัญกับการดูแลสุขภาพ

นายวิจิตกิจวิรัติในอำเภอคอนบุรี
และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจระเข้หิน
พร้อมด้วยผู้นำชุมชนก็ลงพื้นที่ทำความเข้าใจ
ให้บริการลงทะเบียนในระบบหมอพร้อม

คือหลายคนยังลงไม่ได้ไงลงไม่เป็น

โดยจะมีการเริ่มฉีดวัคซีนในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้
กลุ่มผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคส่วนใหญ่
พอได้รับคำแนะนำคำชี้แจงข้อมูลต่างแล้ว
ก็พร้อมจะเข้ารับการฉีดวัคซีนเกือบทั้งหมดเลยค่ะ
อันนี้แหละคือต้องไปสื่อสารแบบตัวต่อตัวเลยนะ

ส่วนลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชนายไกรสอน

อันนี้ขอให้ประชาชนมั่นใจค่ะ
เรื่องการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าว่าปลอดภัยแน่นอน
ตัวผู้ว่าเองบอกว่าฉีดครบสองเข็มแล้วนะ
ไม่มีอาการผิดปกติน่ากังวลอะไรเลยค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชได้กำหนดสถานที่ฉีดวัคซีน

ส่วนอำเภอขนาดใหญ่จะมีมากกว่าสองจุด
อย่างเช่นที่อำเภอเมืองจะมีหกจุด
แต่ละวันทั้งจังหวัดสามารถจะฉีดวัคซีนได้
กว่า สองหมื่น คนต่อวันนะคะ
ส่วนอันนี้ข่าวดีข่าวดีนะคะคุณสุภาษาช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
จากจีนมาแล้วมาถึงแล้วนะคะ

ได้รับบริจาคจากจีนเข้ามาเมื่อวานนี้อีก
รวมทั้งสิ้นมีสี่ล้านห้าแสนโดสแล้วค่ะ
และในปลายเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งล้านห้าแสนโดสนะ
ช่วยกันฉีด ฉีดให้หมดเลยนะ

ทุกคนเอาวัคซีนให้แบบไม่พอเลยนะคะ
ถ้านับถึงสิ้นเดือนก็ประมาณหกล้านประมาณหกล้านโดสได้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าหลายคนยังเอ๊ะดีหรือเปล่านะ
เพราะว่าอ่านข่าวมาเยอะไง

ไม่ใช่แบบดูแป๊บดูตัวเลข

ประสิทธิภาพไม่เท่าแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่น
จนทำให้มีการที่หลายคนบินไปฉีดไฟเซอร์ที่สหรัฐอเมริกา

แต่ทีนี้ต้องบอกนะคะว่าการวิจัยต่างที่เราอ่านมา
ทำกันต่างกรรมต่างกรรมต่างวาระกันนะคะ
มาทำความรู้จักกับวัคซีนซิโนแวคให้มากยิ่งขึ้นจากรายงานของเราค่ะ ถ้าให้เรียงลำดับวัคซีนโควิด สิบเก้า จากประสิทธิภาพมากไปน้อย รายชื่อก็จะออกมาตามนี้ ทำให้หลายคนรู้สึกว่า วัคซีนที่มีประสิทธิภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องดีกว่าวัคซีนระดับ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แน่ๆ แต่จริงๆแล้วเราต้องเข้าใจ
ก่อนว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่แสดงประสิทธิภาพของวัคซีนเหล่านี้มีที่มายังไง วัคซีนแต่ละค่ายจะถูกนำไปทดสอบประสิทธิภาพกับประชาชนหลายหมื่นคน
โดยจะแบ่งผู้ทดสอบออกเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ได้รับวัคซีนจริง
และกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ได้รับพลาซิโบ
หรือสารที่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกายแต่ไม่ใช่วัคซีน
แล้วก็ให้คนทั้งสองกลุ่มออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แบ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีน แปด คน
และกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน
จากผู้ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน
น้อยกว่าคนที่ไม่ได้รับวัคซีนถึง เก้าสิบห้า
ซึ่งวัคซีนค่ายอื่นก็ใช้วิธีการเดียวกันนี้ในการคำนวณประสิทธิภาพ
แต่การทดสอบประสิทธิภาพวัคซีนนั้นต้องคำนึงถึงสองปัจจัยหลัก
ก็คือช่วงเวลาและสถานที่ในการทดสอบ

โดยดูจากปัจจัยสองอย่างนี้กัน
ถ้าเราลองดูตัวเลขผู้ติดเชื้อในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่โควิด สิบเก้า เริ่มระบาด
จะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งสูงมากในช่วงเดือนพฤศจิกายน

ซึ่งยังเป็นช่วงที่มีการระบาดไม่มาก
ซึ่งเป็นช่วงที่มีการระบาดหนักที่สุด
แต่ยังทดสอบที่อเมริกาใต้และบราซิลด้วย
ซึ่งเชื้อไวรัสในแต่ละประเทศก็เป็นคนละสายพันธุ์กัน
ทำให้ช่วงเวลาและสถานที่กลายเป็นปัจจัยสำคัญ
เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถนำเอาเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพของวัคซีนแต่ละค่าย
เปรียบเทียบบนมาตรฐานเดียวกันแล้วบอกว่าค่ายไหนดีกว่ากันได้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมผลวิจัยต่างเกิดขึ้นต่างที่ต่างเวลา

คือจริงแล้วเรื่องประสิทธิภาพตัวเลขตรงนี้

มันเป็นประสิทธิภาพที่ทางบริษัทยาเนี่ย

แต่เขามีการทดลองต่างช่วงเวลากันต่างพื้นที่กัน

คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงของฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า

แล้วก็พอเปิดมาเนี่ยมีร้านค้ามาฝากร้านกับทาง inbox แฟนเพจไทยรัฐทีวีกันเยอะเลยนะคะ
ซึ่งจุดเริ่มต้นคือเขาต้องการจะช่วยกลุ่มเกษตรกร
ชาวสวนที่ปลูกฝรั่งออร์แกนิคที่นครปฐม
แล้วก็จะได้ระบายสินค้าการเกษตรมาแล้วทำมาตั้งแต่เกิดโควิดครั้งแรกแล้ว
ทำให้ผู้บริโภคเราก็เข้าถึงสินค้าได้ง่ายด้วยนะคะ
สินค้าร้านนี้เขาก็มีทั้งฝรั่งสดมีน้ำผลไม้
ถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยต้องไปดูนะคะ
รายละเอียดเนี่ยมีเลยในหน้าเพจไทยรัฐเราก็เข้าไปดูนะคะ
ถ้าใครจดไม่ทันไปดูที่ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐทีวีมีการโพสต์รายละเอียดเอาไว้แล้ว
ใช่ค่ะหลายคนดูแล้วบอกเอาแล้วร้านเราล่ะอยากจะมาลงบ้าง
อยากจะให้ทางไทยรัฐช่วยแชร์บ้างเนี่ยนะคะ
แต่ว่าส่งมาสักประมาณสองสามภาพนะ
เลือกภาพที่ดีที่สุดถ่ายให้ดีที่สุดมาเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะช่วยคุณผู้ชมขายของเองค่ะ ค่ะ